เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ต้องรุ้นระทึกกันหมดเลย
เนื่องจากว่ามีผู้ชายคนนึงค่ะเกิดอาการหลอน
แล้วเขาจับตัวแม่ยายตัวเองจับตัวพ่อตา
แล้วคือยังจับตัวลูกชายของตัวเอง
ขึ้นรถกระบะแล้วมุ่งหน้านะคะข้ามจังหวัดแล้วออกจากชัยภูมิ
จะไปขอนแก่นครับทีนี้ถามว่าใครจะไปช่วยกันสกัด
แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็แล้วไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ว่าว่าพ่อของผู้ชายนี้ดิเนี่ย เอาเอาแล้วเมียเขาล่ะ
โอ้โหนี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยนะตัวประกันทั้งสามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณแต่ว่าตอนที่ไปช่วยกว่าจะไปช่วยได้
มันคือกลางดึกแล้วนะคะเพราะเหตุการณ์จริงเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงครึ่ง
ช่วงเย็นนะฮะ ใช่แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
มันเป็นตอนช่วงกลางคืนกลางดึกแล้ว สักสี่ทุ่มครึ่งฮะ
กับ ห้า ชั่วโมงในการถูกจับเป็นตัวประกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยมีคนบันทึกภาพเหตุการณ์นี้มาได้
หลังจากที่ตำรวจของสพชุมแพรค่ะ
เข้าไประงับเหตุผู้ชายคนนี้เกิดอาการหลอน
จับทั้งพี่สาวเมียตัวเองพ่อตาแล้วก็ลูกชายของตัวเองนี่แหละ
เป็นตัวประกันเอามีดกับปืนเนี่ยนะคะ
ข่มขู่ด้วยเขาบอกว่าเป็นปืนปลอมนะ
บังคับขึ้นรถกระบะป้ายทะเบียนยอยักษ์บใบไม้หกสองเก้าศูนย์ขอนแก่นค่ะ
ออกจากชัยภูมิมุ่งหน้าจะไปขอนแก่นนี่แหละ
เหตุการณ์มันไปเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะมีญาติของหนึ่งในตัวประกันไปประกาศค่ะ
โพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ตามหาตัวชายคนนี้

ใช่ค่ะแล้วก็บอกเลยว่าบุคคลอันตรายมีทั้งมีดและมีปืน
มีตัวประกันถึงสามคนอย่างที่บอก
แล้วคนที่เอาไปโพสต์เรื่องราวนี้ก็คือลูกสาวของคนที่เป็นหนึ่งในตัวประกัน
บอกว่าผู้ชายคนนี้หลอนยาค่ะทะเลาะกับแม่ยายตัวเอง
จริงตอนแรกไม่ได้ทะเลาะรุนแรงนะ
แต่ระหว่างทางเนี่ยไม่รู้เขาเป็นอะไร
เกิดอยู่ดีไม่ยอมให้ทุกคนลงจากรถและขู่ว่าจะฆ่าทุกคนค่ะที่อยู่บนรถนะคะ
หลายคนเนี่ยก็ทุกคนที่อยู่บนรถสามคนเกิดอาการหวาดกลัวนะคุณ
จนกระทั่งอาศัยจังหวะไหนรู้ไหม
จังหวะที่เขาเนี่ยมาจอดแวะปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตำบลชุมแพขอนแก่น
เพราะก่อนหน้านั้นคุณคือทางมูลที่ร่วมกระตันยูนะช่วยกันออกตามหานะ
จนกระทั่งสี่ทุ่มครึ่งได้รับแจ้งจากอาสาสมัครมูลที่ร่วมกตัญญูคอน
สารบอกว่าพบเห็นรถที่ต้องสงสัย
ซึ่งผู้ก่อเหตุใช้อาวุธมีดจี้คนแก่จี้เด็กขึ้นรถในพื้นที่สพห้วยยางนะฮะ

ค่ะแล้วทีนี้พอตำรวจมาถึง
คือเห็นเลยว่าตัวนายคนนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็เดินไปที่รถกระบะตำรวจตามไปคุมตัวเข้ามาได้

ใช่นั่นคือลูกเขาเองนะคะน้องร้องไห้ด้วยความตกใจตลอด
ความลุ้นระทึกของชาวบ้านที่มายืนมุงดู

แล้วก็สุดท้ายสามารถช่วยเหลือทั้งสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย

ฝ่ายพี่สาวเมียนะคะของผู้ชายคนนี้เล่าว่า
ชายที่หลอนยาคนนี้ไม่ยอมให้ทุกคนลงจากรถ
อ้างว่าเดี๋ยวจะพาไปเปิดร้านที่ตลาดอำเภอชุมแพร
พี่เมียบอกว่าโหตอนอยู่บนรถกลัวมาก

ใช่ ใช่ค่ะอ่าแล้วก็อย่างที่บอกค่ะสุดท้ายเนี่ย เขามีอาวุธเอามีดและปืนนะ
เขาก็เอาอาวุธปืนมาข่มขู่มันเป็นปืนปลอมนั่นแหละ
แต่ว่าทุกคนก็หวาดกลัวเพราะอย่าลืมเขามีมีดด้วยนะ

โอ้โหสาเหตุที่เขาหลอนเพราะอะไรรู้ไหม
ถึงจับตัวประกันขึ้นรถทั้งสามคน

พาไปสถานีตำรวจเพราะนี่แบบนี้
คือจากการที่ได้ข้อมูลจากชาวบ้าน
ให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายฉลองผู้ก่อเหตุนะฮะ
คือเสพยาบ้ามาตลอดเลย
แล้วก็วันเกิดเหตุหลอนยาพูดคนเดียว
แล้วบอกว่ามีคนจะมาตามฆ่าเขา

จากนั้นเขาจึงใช้มีดนะฮะขู่พ่อตาแล้วก็พี่เมียแล้วก็พาลูกตัวน้อยเนี่ยขึ้นรถบังคับว่า
จะไปแจ้งความที่สพมีคนจะฆ่าเขามีคนจะฆ่าเขา
ถ้าไม่ไปด้วยจะฆ่าให้หมดทุกคนเลย
นี่แหละเป็นเหตุที่เขาหลอนหลอนว่ามีคนจะตามฆ่า
ก็เลยหลอกล่อพาสามชีวิตขึ้นรถไปด้วย
จะพาไปแจ้งความแต่สุดท้ายไม่ได้แจ้งความ
เพราะเขาหลอนอยู่ในรถตลอดเวลา

เดี๋ยวจะส่งกลับไปที่สพห้วยยางดำเนินคดี
แต่ผู้กำกับนะคะอย่างที่บอกแล้วค่ะว่า

จึงประสานมาจากตำรวจสภห้วยยาชัยภูมิ
คือเอาง่ายนะคุณต้องสกัดและประสานกันสองจังหวัดเลยนะคะ
สุดท้ายจับได้ค่ะ
เป็นเรื่องของคนในครอบครัวก็ต้องส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ